อีกหนึ่งคดีสำคัญตอนนี้ถึงแม้ว่าเสียอ้วนกับพวกที่ไปสั่งตาย
ไปยิงไปฆ่าฟอสสปายถูกจับแล้วก็ถูกขังไปแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าปมปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างความรักของเสียอ้วนกับสปายนั้นยังไม่จบไปนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่ามีคำพูดสุดท้ายที่เสียอ้วนนั้นได้พูดเอาไว้ก่อนนำตัวเข้าไปฝากขัง
อ้วนบอกว่าอุตส่าห์เลี้ยงดูปูเสือมา
กับเงินเจ็ดล้านบาทที่ให้กับสปายไปแต่สุดท้ายนั้นก็ผิดหวัง
ก็เลยกลายเป็นปมเหตุสำคัญที่ทำให้ก่อเหตุในคดีนี้ครับ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มีโอกาสไปพบคนสนิทของฟอสและสปาย
ให้ข้อมูลที่สำคัญมากับทีมงานของเราติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
แม้วันนี้ธุรกิจสถานบันเทิงของเสี่ยอ้วนในย่านซอยบางลา
ที่อำเภอป่าตองจังหวัดภูเก็ตจะต้องปิดตัวลงทั้งหมด
และรอในทุนรายใหม่เข้ามาบริหารธุรกิจต่อ
แต่การหาปมสังหารโหดที่เขาชีจันทร์ระหว่างตัวเสียอ้วน
น้องสปายและน้องฟอสยังคงต้องดำเนินต่อไป
โดยเฉพาะปมการสังหารที่เสี่ยอ้วนพูดครั้งสุดท้ายก่อนไร้อิสรภาพ
ว่าได้ให้เงินครอบครัวน้องสปายมากกว่า เจ็ด ล้านบาท
แต่ในเวลาต่อมาครอบครัวน้องสปายได้ตอบโต้ทันที
ว่าไม่เคยได้เงินเจ็ดล้านตามคำกล่าวอ้างของเสี่ยอ้วน
เพราะเงินที่แท้จริงได้เพียงสองล้านบาทเศษ
เพื่อความชัดเจนและไม่ปรักปรำฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตัดสินใจเดินทางสู่ซอยบางลา
ที่จังหวัดภูเก็ตจนไปพบกับคนสนิทของตัวละครทั้งสาม
โดยที่คนสนิทของเสียอ้วนได้ให้ข้อมูลที่สำคัญ
ว่าเสียอ้วนเคยมาปรึกษาเรื่องของการฟ้องร้อง
เพื่อทวงเอาเงินคืนจากครอบครัวของน้องสปาย
แต่ขั้นตอนทั้งหมดอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เช่นสลิปการโอนเงินและหลักฐานในแชท
ระหว่างเสียอ้วนกับครอบครัวของน้องสปาย
แต่ก็มีหลายครั้งที่เสียอ้วนขาดสติ
และมาปรึกษาว่าจะไปก่อเหตุฆ่าครอบครัวของน้องสปาย
ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนที่รู้ข่าวก็จะคอยห้ามปรามเอาไว้ตลอด
จนกระทั่งครั้งล่าสุดเสียอ้วนไม่ปรึกษาใคร

ว่าเสียอ้วนไปก่อเหตุยิงฟอสกับสปายที่เขาชีจันทร์
ขณะที่ฝั่งของคนสนิทน้องสปายและน้องฟอส
ที่เป็นพนักงานในสถานบันเทิงเดียวกัน
ได้ยอมเปิดเผยข้อมูลความสัมพันธ์

ว่าคนในซอยบางลารู้ทุกคน
ว่าเสียอ้วนกับน้องสปายมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
เพราะเสียอ้วนมักบอกกับคนในซอยบางลา
ว่าเร็วนี้จะมีการแต่งงานกับน้องสปายทันที
หากบ้านที่สร้างไว้ที่จังหวัดกาลสินดำเนินการเสร็จสิ้น
และที่สำคัญสปายเคยยอมรับกับเพื่อนร่วมงาน

เพราะเสียอ้วนทำให้ชีวิตเธอและครอบครัวสุขสบาย
ส่วนน้องฟอสเดิมทีทุกคนเข้าใจว่าเป็นผู้โชคร้าย
ที่ต้องมาถูกร่างแหของเหตุการณ์สะเทือนขวัญในครั้งนี้ด้วย
เพราะช่วงก่อนการทำแผนจะมีข้อมูลที่สำคัญจากครอบครัว
ที่ระบุอย่างชัดเจนว่าน้องฟอสเป็นชายที่มีหัวใจสาว
แต่ข้อมูลนี้กลับไม่ตรงกันกับคนในซอยบังลา
ที่ยืนยันอย่างชัดเจนว่าน้องฟอสมีใจเป็นผู้หญิงก็จริง
แต่น้องฟอสก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ชาย
หากจะต้องตกลงปลงใจใช้ชีวิตคู่กับน้องสปาย
แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าความรักครั้งนี้จะจบลงแบบไหน
แต่ก็ถือว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เขาชีจันทร์
จะเป็นบทเรียนให้สังคมในการเลือกทางเดิน
หากผิดหวังจากความรักว่าจะเลือกหารักครั้งใหม่
หรือจะเลือกทางตันแบบที่เสียอ้วนได้ทำลงไป